ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าห้ามกระพริบตาโดยเด็ดขาด
เพราะเปลี่ยนได้ตลอดเวลา
ช่วงชิงตำแหน่งประธานสภาของก้าวไกลกับเพื่อไทย
ไม่รู้ว่าจากเพื่อนรักจะกลายเป็นเพื่อนแค้นหรือเปล่า
เพราะว่าก้าวไกรเองก็หมายมั่นปั้นมือว่า

เช่นเดียวกันกับสมการที่ว่า สิบสี่ บวก หนึ่ง
และทั้งคู่ใช้สมการนี้เหมือนกัน
จะจบยังไงติดตามในเจาะสนามการเมืองครับ
พิธาลิ้มเจริญรัฐว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบพักเก้าไกล
ใช้วันสำคัญทางประวัติศาสตร์ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพัน
ที่มีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับแรกของประเทศ
นำสอสอพักหนึ่งร้อยห้าสิบชีวิตมารายงานตัวต่อสภา
เพื่อทำหน้าที่ผู้แทนราชดรเต็มขั้นที่มาจากประชาชนอย่างเต็มตัว
เป็นการมารายงานตัวท่ามกลางความอึมครึมทางการเมือง
เมื่อพักเพื่อไทยหามรือกันแล้ว
และมีมติว่าเก้าอี้ประธานสภาต้องเป็นของพักเพื่อไทย
พร้อมกับตัวเลขเก้าอี้รัฐมนตรี สิบสี่ บวก หนึ่ง
นี่จะเป็นประเด็นที่พักเก้าไกลต้องตัดสินใจว่า
แต้มนี้จะทำอย่างไรต่อไปดีจะยังคงยืนกรานว่าจะเก็บตำแหน่งนี้เอาไว้เองหรือไม่
หรือจะยอมถอยเพื่อรอการลุกในครั้งหน้า
แต่ประเด็นนี้เป็นเพียงน้ำจิ้มที่อาจจะทำให้พิธาปวดหัวจี๊ดไปบ้าง
แต่ไม่ถึงกับทำให้เป็นไมเกรนแค่หาพารามากินสักเม็ดสองเม็ดก็คงจะพอบรรเทาอาการไปได้
เพราะมีปัญหาหนักรออยู่เบื้องหน้านั่นคือการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
เมื่อแปดพักร่วมรัฐบาลมีสามร้อยสิบสองเสียงการรวบรวมเสียงสวอีกหกสิบสี่เสียง
เพื่อให้ครบ สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียง อาจดูเหมือนจะไม่ยากแต่ก็ไม่ง่าย
แม้จะบอกว่าไม่กังวลใจเพราะจากการพูดคุยกับสวหลายคน
มีดุลยพินิษฐ์ให้เป็นไปตามบรรทัศน์ปี สองพันห้า
เลือกคนที่รวบรวมเสียงสสได้เกิน สองร้อยห้าสิบเอ็ด คน และไม่ฝืนมติของประชาชน
ที่ผ่านมาพระเก้าไกรทำงานอย่างหนักเพื่อทลายกำแพงและสร้างความเข้าใจระหว่างสองสภา
โดยเฉพาะประเด็นที่เป็นข้อกังวลใจอย่างมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
เพื่อไม่ให้ตกเป็นเครื่องมือทางการเมืองไว้เล่นงานฝ่ายตรงข้าม
การแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ก็เป็นสิ่งที่เราพูดในก่อนที่จะมีการเลือกตั้งในเกือบทุกเวทีดีเบต
แล้วเราก็ได้พูดกันชัดเจนให้ตกผลึกว่าการแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เนี่ยเป็นสิ่งที่น่าจะเป็น ทางออกให้กับสังคมไทย
เพราะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยการใช้มาตราหนึ่งหนึ่งสองในการที่จะเอามาเป็นเครื่องมือทางการเมือง
ในการรังแก่คนเห็นต่างรวมถึงเยาวชนตามคำถามเมื่อกี้นี้ด้วยเนี่ย
ไม่ได้เป็นผลดีกับสถาบันใดเลย
นะครับแล้วการที่เราจะรักษาสิ่งที่เรารักเนี่ยก็คือต้องการที่จะให้มีการ แก้ไขให้ตามบริบทของสังคมที่มันเปลี่ยนไป
น่ากังวลใจนะครับ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเป็นการเอาเสียงที่มาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชน
ที่มามาปะทะกับสถาบันโดยตรงเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมแล้วก็เป็นสิ่งที่อันตราย

เพราะว่าเราเรามีหลายเรื่องที่ที่เราเห็นตรงกันเยอะที่จะต้องบริหารจัดการที่เหลือก็เป็นเรื่องของ นิติบัญญัติ
ช่วงเวลานับจากนี้ไปทุกย่างก้าวของพลพรรคด้อมส้มล้วนเต็มไปด้วยขวากหนาม
แม้แต่เพื่อนร่วมทางที่ให้สัญญากันไว้อย่างดิบดี
ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะไว้ใจกันได้แค่ไหน
โอกาสการเมืองเปลี่ยนสูตรไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้
เพราะใจคนยากแท้อย่างถึง
ปากบอกว่ารักกันมือหนึ่งจับมือเดินไปด้วยกัน
อีกมือหนึ่งอาจจะกลุ่มด้ามมีดที่เหน็บหลังพร้อมทิ้มแทงก็เป็นได้
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน